เสียงจริง ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราดูซูเปอร์ฮีโร่เราก็จะดูในละครบ้างในหนังบ้าง แต่ว่าไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้ว อืม
ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปพบกับเขาเลยนะคะเขาเป็นลูกหาบบ้านอีตองค่ะที่ได้ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวที่ตกเขาช้างเผือกในจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมกับเปิดใจเลยว่าไม่ได้หวังสิ่งใดตอบแทนจริงๆค่ะ
อีต่องนี่แหละค่ะ ที่มีการร่วมกับทหารตชดหนึ่งร้อยสามสิบห้า เจ้าหน้าที่กู้ภัยและเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติ
ทองผาภูมิ ลงไปช่วยเหลือนักท่องเที่ยวสาวที่พลัดตกจากเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติบนสันเขาช้างเผือกอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิบาดเจ็บสาหัสเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมานะคะ
ขณะเกิดเหตุเป็นช่วงเย็นค่ะทำให้การช่วยเหลือเป็นไปด้วยความยากลำบากมาก
แต่นายกันเอก็ไม่หวั่นค่ะ อาสาแบกผู้บาดเจ็บใส่หลังไปส่งในหมู่บ้านอย่างปลอดภัย โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เพราะอยากที่จะช่วยเหลือนักท่องเที่ยวให้รอดชีวิตก็เพียงพอแล้ว เดี๋ยวไปฟังเสียงเขากันดูค่ะ ตอนนั้นคือไม่คิดอะไรคิดแค่ว่า
พี่เขาขึ้นมาได้แล้วไม่ต้องแบบขาดสติก็พอแล้วครับช่วงนั้นคิดแต่ว่าเอาพี่เขาขึ้นไม่ได้พอถึงยอดเขาปุ๊บว่าจะคิดว่าพี่เจ้าหน้าที่บอกจะเอา
ยังไงฟังแล้วต้องบอกเลยว่าเนี่ยแหละค่ะพระเอกในชีวิตจริงชัดๆหน้าตาดีแล้วยังใจดีอีกด้วยนะคะเพราะแบบนี้แหละจึงมีการโพสต์แล้วก็แชร์ภาพพร้อมกับชื่นชมนายกันเอลูกหาบบ้านอีตองฮีโร่ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวในโลกโซเชียลกันอย่างกว้างขวางเลยส่วนสถานที่ท่องเที่ยวเนินช้างศึกบ้านอีตองนะคะก็มีการถูกสั่งปิดตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หลังเกิดเหตุโดยเจ้าหน้าที่เนี่ยถือโอกาสนี้ในการปรับปรุงภูมิทัศน์เพื่อแก้ปัญหาขยะจำนวนมากให้เรียบร้อยไปใน
ตัวจริงเสียงจริงหัวใจพี่หล่อมากหล่อมากจริงแล้วคือดิฉันต้องบอกเลยว่าสถานที่แห่งนี้เป็นการเดินเขาที่เป็นเส้นทางที่ค่อนข้างโหดอีกหนึ่งเส้นทางนะครับใครที่อยากจะไปเดินเขาต้องมีการเตรียมความพร้อมทั้งทางร่างกายจิตใจอย่างดีเลยแล้วก็จริงแล้วเนี่ยเขาบอกว่าให้ทานอาหารอย่างพอดีแล้วก็ไม่ทานเยอะ

ที่ไม่ธรรมดาเคยเห็นการโปรยทานก็เป็นเสร็จงงเสร็จเงินใช่ไหมจะเป็นเหรียญบ้างแบงค์บ้างธรรมดาดอกมงดอกไม้ธรรมดาไปมารายการของเราตลอดข่าวทั้งทีเขามีการโปรยทานแบบทานใหญ่เลยทั้งครกสากเครื่องใช้ไฟฟ้ามาเต็มต้องหลบไหมคะไปดูกันหน่อยที่จังหวัดอายุทยาครับก่อนจะไปดูการโปรยทานต้องดูเหล่านะ
นี่นางฟ้าด้วยมั้ยคะ
นาคของนายสุธิชัย มีนางฟ้าแถมมีพรีเดเตอร์ด้วย

นาคก็คือนายสุทธิชาญเนียมนรงค์นะครับอายุ สามสิบ ปี เป็นหนุ่มองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสะบัวอำเภอพระนครศรีอยุธยาซึ่งมีบรรดาญาติสนิทมิตรสหายจำนวนมาก
มางานแล้วก็มาขบวนแห่นะครับ
เขาแห่จากบ้านไปยังวัดครุฑโดยตลอดระยะทาง ห้าร้อย เมตร มีบรรดานางรำ
ร้องเล่นเต้นรำกันอย่างสนุกสนานกันเลยทีเดียว
โปรยทานสุดแปลกไม่เหมือนใคร
น้ำร้อนพัดลมเตารีด หรือจะ ค่ะ
เป็นที่นึ่งข้าว แต่ไม่ได้โยนไม่ได้โปรยเหมือนเศษเงินนะ มาหมดเลย

โรยเป็นแบบคล้ายสอยดาว

ใครได้รับลูกบอลสีไหนก็ไปรอรับกับเจ้าหน้าที่
เขาจะบอกว่าสีนี้ได้อันนี้สีนี้ได้อันนี้
คล้ายกับ จับฉลาก สอยดาวอย่างนี้แหละ ได้ แล้วนะมากเลย
มานั้นถ้าขืนโยนเจ้าของพวกนี้ไป
มาหมดคุณ
และนี่เมื่อสักครู่ครกกับสาก

ฝาชี มีนกด้วย
มีนก ด้วยมีนก ด้วย อ๋อโอเค

ได้ ครกที่ เป็นปลื้มเลยสรุปแล้ว
ทั้งงานเนี่ยสิ่งที่มีค่าที่สุดคือครกกับสาก
ได้ไปเนี่ยโอ้โหเป็นปลื้ม

เกรดมงคลเจ้าภาพเนี่ยเขาเล่าถึงแนวคิดการโปรยทานสุดแปลกนี้ว่า
เนื่องจากเป็นงานบวชของหลานชายและเพื่อเป็นมหาทาน
จึงได้นำเครื่องใช้ในครัวเรือนโดยเฉพาะครกและสากเนี่ยมาร่วมโปรยทานด้วย
เขาบอกว่าในอดีตนะครับชาวชุมชนคลองสะบัวมีอาชีพทำครกสากเลี้ยงลูกหลาน
จึงอยากให้ผู้ที่มาร่วมงานนะครับ
ได้รำลึกถึงบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนั่นเองครับ
ก็เป็นไอเดียเก๋ในการโปรยทานนะคะ
ปกติแล้วอย่างที่บอกไปเราก็จะเห็นว่ามีการพับเหรียญ
พับแบงค์หรือว่าเอาเหรียญเนี่ยด้วย
ห่อด้วยริบบิ้นแล้วก็ โปรยทานมาเท่านั้นเอง ใช่ครับ
แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเป็นเรียกได้ว่าเป็นงานประจำหมู่บ้านเลยก็ว่าได้

ได้ไปเนี่ยโอ้โหทั้งหม้อทั้ง
ฝาชีฝาชีแถมครกสาก

เมื่อสักครู่นี้อ่านมาได้อีกหนึ่งข้อความ
บอกว่าความรักก็เหมือนไม้ขีดไฟ

ถ้ามันไม่ชื้นไปซะก่อน

เดี๋ยวพาไปดูสุดยอดคุณยายมหาศจรรย์นะคะ

แข็งแรงขนาดร่วมวงเตะตะก้อได้เลย

ส่วนแม่อุ๊ยนะคะอายุร้อยสามปีคนนี้

ติดตามกันได้ในช่วงตลอดหาเรื่องค่ะ
เป็นชาวสวรรค์

ยุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆนะเจ้า
สำหรับคุณยายอุ้ยคุยปันธรส
หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าแม่อุ้ย
ชาวสันบุญเรืองหมู่ที่ สี่ตำบลปง
ยางคกอำเภอห้างฉัดจังหวัดลำปาง
ที่แม้จะอายุมากถึง หนึ่งร้อยสาม ปี
แต่ยังมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
อ้าว ไม่เชื่อไปดูคุณยายสนเข็มโชว์หน่อยไหมล่ะ
ได้ละได้ละ
ได้ละได้ละได้ละได้ละ ดึงเลย แอะแอะแอะ

ยังไงถึงขั้นอาปากค้างกันเลยหรือคะ

ลุ้นกันใหญ่แบบต้องกลั้นหายใจกันเลยทีเดียว

เดินได้หูตาดีมีฟันเต็มปาก

แม่อุ้ยยังอารมณ์ดี ยิ้มไปคุยไป
แถมหยิบหนังสือมาอ่านโชว์อีกต่างหาก
เป็นเป็นชาวเป็นชาวสวรรค์

ที่สำคัญคือเรื่องอาหารการกินค่ะ
อุ้ยชอบกินผักบุ้งนากับน้ำพริกมาตั้งแต่เด็ก
ไม่เคยเจ็บป่วยถึงขั้นล้มหมอนนอนเสือเข้าโรงพยาบาล
จะมีบ้างแค่เป็นไข้เล็กน้อย

แม่อุ้ยยังให้พรด้วยภาษาบาลี
ตามแบบล้านนามาฝากทุกคนด้วยนะคะ
ขยับเข้ามาใกล้ๆมารับพรจากแม่อุ้ยกันค่ะ
จากเหนือคราวนี้ลงใต้ไปที่ตรัง
พบคุณยายหิมภูมิรมวัย แปดสิบสี่ ปี
ชาวตำบลโคกหล่ออำเภอเมือง
โชว์ลีลาการเตะตะกร้ออย่างคล่องแคล่วค่ะ

เป็นยังไงแม้จะอายุเข้าเลข
แต่ยังสามารถเล่นเข้าขาได้ดีกับทุกคนเหมือนคนวัยเดียวกัน

มืดคล้ายจะเป็นลมวิ่งเวียนศีรษะ
หรือเคล็ดขัดยอกแต่อย่างใด

เหตุผลที่ชอบตะกร้อนี่เพราะอะไรครับ เพราะ

ไอ้ไอ้นาที่กังโกนนั้นเล่นมาหลายปีเลย
จะมายึดกันแหละเพิ่งเล่นครั้งนี้
จึงเล่นเล่นแล้วรู้สึกผันฟื้อมั่งหลัง

ซึ่งยายนี่เอ่อมีโรคประจำตัวอะไรบ้าง

กลางคืนไล่นอนรับดีไหม ค่ะ นอนหลับดี

ท่าเล่นที่ถนัดคือลูกเท้าและลูกพลิกเท้าหลัง
เล่นได้ดีจนมี เอฟ ซี มาคอยเชียร์และให้กำลังใจทุกวัน
ด้วยความทึ่งและชื่นชมคุณยายที่แข็งแรงและอารมณ์ดี
ส่วนอาหารการกินชอบผักผลไม้ปลาโดยเฉพาะแกงเลียงค่ะ
แต่ที่ชื่นชอบมากเป็นที่สุดคือการได้ดื่มกาแฟ
ลูกๆหลานๆเห็นคุณยายยิ้มแย้มแจ่มใสสุขภาพดีแบบนี้
ต่างก็ชื่นอกชื่นใจไปตามๆกัน
เพราะจะได้อยู่เป็นร่มโพร่มใจให้ลูกหลานไปนานๆ
ยอดสุดยอดเลยคุณดิฉันเนี่ยอายุยังไม่สามสิบเลย
คุณยายแปดสิบกว่าดิฉันจะเตะตะก้อไป
โดนเลย เมื่อสักครู่นี้แอบซ้อมกับคุณมาพร้อมนะ
โยนมา หายไปไหนแล้วไม่มี
ต้องบอกว่าอายุเนี่ยเป็นเพียงแค่ตัวเลขจริง
แต่สิบกว่าแล้วคุณผู้ชมยังเตะตะก้อดังตับตับตับแบบ
สิ่งหนึ่งที่สังเกตได้คือคุณยายอารมณ์ดีไง
ก็เลยทำให้จิตใจแจ่มใสอายุยืนยาวแบบนี้

ไม่พลื้อไร นอนรับที
ใช่เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้า
ของกินเพียบโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมนูที่อยากให้คุณผู้ชมได้ติดตาม
ก็คือข้าวผัดรถไฟจะเป็นยังไงติดตามช่วงหน้าครับ